คุณผู้ชมคะวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองนะคะ
แล้ววันนี้ก้าวไกลก็ใช้เลิกนี้แหละค่ะในการพานะคะ
สสพักเก้าไกลหนึ่งร้อยห้าสิบคนขึ้นรถบัสสี่คันนะคะมาเป็นขบวนใหญ่
การนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ
วันนี้ไปรายงานตัวที่รัฐสภาหายป่วยโควิดพอดีด้วยนะคะ
ก็ประจวบเหมาะกันหลายอย่างนะแต่จริงเขาก็ตั้งใจจะมาวันนี้
เพราะว่าวันนี้เป็นเลิกนะคะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับแรก
เมื่อ เก้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะก็ถ้าสังเกตดูนะคะ
สูตรแล้วข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดสีขาวข้างในที่เขียนข้อความเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าข้อความว่าเราคือผู้แทนราษฎร เราเห็นลางๆ
เราคือผู้แทนราษดรนะแล้วก็สวมสูตรทับนะคะ
เรียกว่ามากันอย่างพร้อมเพลียงทีเดียวค่ะสี่คันรถบัสนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็มีคำถามมากมายหลายอย่างทีเดียวนะคะที่อยากจะถามนะคะ
อย่างเช่นกังวลไหมหลังจากมีสวหลายคนออกมาบอกว่า
จะไม่โหวตให้เป็นนายกซึ่งเรื่องนี้ก็ได้คำตอบว่าไม่กังวลใจนะคะ
คุณพิทาบอกไม่กังวลใจเพราะเท่าที่คุยกับสว
มีดุลพินิษฐ์และใช้บรรทฐานเดียวกับปีหกสองที่จะโหวตให้กับพัก
ที่รวมเสียงข้างมากได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
ยืนยันว่ามีเสียงสวเพียงพอต่อการโหวตให้ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
คือผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามีจำนวนเสียงเท่าไหร่
คุณพิธาก็ตอบว่าเพียงพอที่จะโหวตให้ตนเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
ส่วนประเด็นการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่สวยังมีความกังวลนะคะ
คุณพิธาก็บอกว่าเชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหา
เราต้องการแก้ไขสิ่งที่เรารักให้เป็นไปตามบริบทสังคม
เพราะที่ผ่านมาถูกใช้เป็นเครื่องมือการเมือง
ว่าแก้ไขคือแก้ไขไม่ใช่ยกเลิก
และเชื่อว่าจะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ สองเท่านะครับแต่ว่า ว่ามีความคืบหน้าพอระบุเป็นตัวเลขได้ไหมคะคุณพิธาว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่คะสวที่สนับสนุน เพียงพอกับการให้ผมเป็นนายกครับ การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะเป็น ทางออกให้กับ
ไทยเพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองในการที่จะเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการรังแกคนเห็นต่างรวมถึงเยาวชนตามคำถามเมื่อกี้นี้ด้วยเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีกับ สถาบันใดเลย
นะครับแล้วการที่เราจะรักษาสิ่งที่เรารักเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้มีการ แก้ไข
ให้ตามบริบทของสังคมที่มันเปลี่ยนไป
แก้ไขก็คือแก้ไขนะครับไม่ใช่ยกเลิกเป็นต้น
นี่ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของการตอบคำถาม
ส่วนคำถามที่บอกแล้วก้าวไกรยังยืนยัน
หรือไม่ว่าเก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นของพักอันดับหนึ่ง
วันนี้คุณพิธาบอกว่ารอประชุมกับทางพรรคเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้
และรอแถลงร่วมกันจับตาดูนะคะ คุณผู้ชมครับ
หลังเสร็จสิ้นรายการรายงานตัวค่ะ
ช่วงบ่ายคุณพิธาก็เดินสายแล้วค่ะ

วันนี้ไปสารกลางจังหวัดสมุทรสงคราม
เพื่อขอบคุณประชาชนชาวสมุทรสงคราม
ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะคุณผู้ชมผู้สนับสนุนนะคะ
ด้อมส้มจำนวนมากก็รอต้อนรับบรรยากาศคึกคักทีเดียว
วันนี้เนี่ยคุณพิทาไปรถตู้
ก็ต้องส่องหมายเลขทะเบียนกันนิดนึงนะคะ
หนูขอไข่เก้าเจ็ดสี่สาม นะกรุงเทพมหานคร ใกล้แล้ว ครับ
ลุมกันแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะถ่ายรูปนะคะ

ช่วงหนึ่งที่ ปราศัยเนี่ยนะคะคุณพิธาบอกว่า

ไปจับเสื้อผ้าผ้าไทยก็ก้าวหน้า
วันนี้มาสมุทรสงครามขอจับปลาทูให้ดูหน่อย

ปั๊บมันหน้างอคอหักเลยนะ
มันงออยู่แล้ว มันงออยู่แล้ว อ๋อครับ ฮะ
แล้วบอกว่ายังขนาดยังไม่มีงบประมาณยังไม่ได้เข้าธรรมเนียบ

จะมีงบมาดูแลชาวประมงเมื่อไหร่
อันนี้เต็มคาราเบล ศัพท์ทันสมัยซะด้วยนะคะแล้ว
แล้วเนี่ยค่ะก็จับปลาทูจริงนะคะ
ถือถุงปลาทูถุงหอยถุงของกิน
อันนั้นหมี่กรอบนะคะน่ะหมี่กรอบสมุทรสงคราม
โอ้โห พอใจประชาชนก็ส่งเสียงกรี๊ดกันด้วยความดีใจค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

นี่ขนาดยังไม่มีงบประมาณยังไม่ได้เข้าธรรมญาติบรัฐบาล
รัฐบาล เข้าทำเนียบรัฐบาลเท่าไหร่ มีงบประมาณดูแลพี่น้องชาวประมงเท่าไหร่
เต็มคาราเบลแน่นอ
เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่นั่นก็นะ งอเห็นเห็นเลยอันนั้นหมอนนะ หมอนปลาทู นะคะ ครับ
ก็เรียกว่าวันนี้ก็ไปขอบคุณนะคะพี่น้องสมุทรสงครามบอกว่า
กลับมาครั้งนี้เพราะคิดถึงนี่ขณะเพิ่งหายนะคะ
ไม่สบายไปหนึ่งอาทิตย์อากาศก็ร้อนไม่รู้ว่าหัวคะแนนธรรมชาติจะหายไปหรือเปล่า
แต่คุณพิทาก็บอกว่าโอ้ชาวสมุทรสงครามกับพื้นที่ใกล้เคียงเขายังไม่ลืมกัน
ดูสิคะมาต้อนรับกันเต็มไปหมดนะคะ
จากนั้นเนี่ยไปต่อค่ะก็ไปพูดคุยหารือกับกลุ่มสมาคมประมง ยี่สิบสอง จังหวัด
หอประชุมตลาดทะเลไทยที่ตำบลท่าจีนสมุทรสาคร
สมุทรสงครามแล้วไปต่อสมุทรสาคร
แล้วก็จะขึ้นรถแห่ขอบคุณพี่น้องชาวสมุทรสาครด้วยค่ะ
เดี๋ยวรอดูภาพค่ะคุณผู้ชม